ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็เปิดช่องทางสื่อสารส่วนตัวในโลกออนไลน์นะคะ
มีเว็บไซต์มีเฟซบุ๊คทวิตเตอร์อินสตาแกรมค่ะ
ก็ใช้ชื่อว่าประยุทธ์จันโอชาประยุทธ์ออฟฟิเชียล

ก็ชั่วข้ามคืนคนติดตามกันเยอะมากนะ
ก็มีแนวโน้มว่าคนจะตามเยอะขึ้น

ตามแล้วแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะ

ตู่ก็บอกว่าก็ท่านมีอะไรท่านก็นำเสนอทางนี้
จะได้ใช้โอกาสในการรับฟังปัญหาด้วยนะครับ

พักนะฮะ ก็หลายคนก็ชื่นชอบก็เชียร์ก็มี อีกฝั่ง
ที่เข้ามาแสดงความเห็นในเชิงตำหนิอะไรอย่างนี้ก็มี ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่การ

ภาคการเมืองที่คอสชยังห้ามอยู่นะครับ

ต่างสื่อสังคมออนไลน์ต่าง

โศกประจำสำนักนายมนตรี

แต่หากเข้าใจว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่นายก
จะใช้ติดต่อสื่อสารกับประชาชนโดยตรง

เผลอเดี๋ยวต้องปิดเฟซบุ๊คกันพอดีเนี่ย

เพราะฉะนั้นเมื่อก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้ว

ก็ต้องทำใจ นี่ ค่ะ ก็มีคนแซวผ่านอินสตาแกรมมา
ค่ะ นายพานทองแท้ชินวัตรค่ะ แซวคาดว่าน่าจะ ครับ แซวใครฮะ
เป็นท่านนายกล่ะค่ะ ก็มีการโพสต์ภาพนี้นะคะ ทำไมครับ
เป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะโอ๊คพันธองแท้ก็มี
ข้อความบอกว่าลุงฉุนไม่รู้แซวใครเหมือนกันนะคะ
ฉุน ผมก็นึกว่าแซวลุงตู่ รับสมัครนักรบไซเบอร์ไม่
นักรบนักรบไซเบอร์ไหมครับ
ลบเร็วลบหมดลบทุกคอมเมนต์